ไม่ใช่เฉพาะสัปดาห์นี้อย่างที่คุณบอกมันจะยาวไปเลยใช่ไหม

เพราะฉะนั้นแล้วต้องเตรียมรับมือค่ะ
รับมือดับความหนาวกัน
เอาไปดูทั้งคนทั้งน้องหมาน้องแมวเขาคลายความหนาวกันยังไงคะ

หมาแหละแหลมมาเลย
โอ้โหแล้วแว่นเขาอะเนาะ เขาหนาวเขาแหละ

ก็กลัวหนาวกันไปแต่เหมือนสั่นเหมือนกันนะ

ไม่แน่ใจว่าสั่นเพราะว่าแม่ทำอะไรหนูอะ

หมาก็หนาวเป็นเหมือนกันนี่นะคะ
เอาอีกหนึ่งคลิปค่ะหนึ่งคลิปนะคะ
ให้คุณผู้ชมดูเลยละกันว่านี่เป็นวิธีการคลายหนาวจริงหรือเปล่านะคะ

ให้รู้นะว่าไม่อาบน้ำมาทำงาน
จริงคือมันโอ้โหคุณ
ไอ้น้ำเย็นมันบาดลึกลงไปถึงอนูเซลล์ผิวเลยนะ

คุณไปต้มน้ำแล้วผสมอาบค่ะคุณเชื่อดิฉัน
คุณอย่าทำอย่างนี้ โอ้โหมันมันอาจจะแก้ปัญหาอาจจะไม่ตรงจุด แต่เขาก็ลองไงคุณ คนเราเออ แต่เดี๋ยวก่อน
ใครภาค ใครภาคเสียงก่อน

อย่างนี้ทำไม่ได้จริง
นั่นเป็น วิธีของเขาแล้วก็มีการโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะยอมยอม
ดูกันไปให้คลายหนาวค่ะ